เนี่ยนายเขมรัฐเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นผู้ที่แฮ็กข้อมูลเนี่ยนะฮะ
รับราชการเป็นทหารบกชั้นประทวน
ที่มีพยาบาลเป็นเมียเนี่ยนะ ถูก
แล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักการเมือง

ซึ่งขณะเดียวกันผบตรเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ย
เขาบอกความคืบหน้าในการจับกลุ่มตัวสิบเอกรายเนี้ย
อย่างแรกออกหมายจับแล้วเขาบอกมีการออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้ว
โดยมีข่าวเปิดออกมาบ้างว่าเป็นทหาร
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
ก็คือให้ผู้บัญชาการเนี่ยส่งตัวมา นำมามอบตัว
เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกครั้งต้องรอการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้น
รู้แต่ว่า มีผู้ต้องหาเพียงรายเดียว

ถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนที่เป็นพยาบาลมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอย่างเงี้ย
คือยังไงก็ต้องขยายผลแต่ว่า
แต่จริงถ้าฟังจากที่แองจี้บอกที่บอกว่ายังไงนะมันมีขั้นตอนใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาเป็นทหารใครจะไปจับทหารก็ต้องขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชา
หรือเป็นกระบวนการระหว่างตำรวจกับทหารที่ต้องพูดคุยกัน
มันไม่ใช่ประชาชนธรรมดาถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเราก็จับกลุ่มได้เลย

เกี่ยวกับนายเนีย คือตอนนั้นน่ะทำไมคนถึงตกใจโอเค ค่ะ

เพราะมันถึงห้าสิบห้าล้านชื่อ

เป็นข้อมูลถ้าสมมุติภาษาภาษาชาวบ้าน

ตอนนั้นเรามีความไว้วางใจมากเลย

จะว่าไว้วางใจก็ยากเพราะว่าเขาบังคับ

ถ้าไปเจอมือถือใครแล้วไม่มีหมอพร้อม

เพราะว่าต้องรีบรับวัคซีนในช่วงที่โควิดระบาด

อ๋อเขาได้ข้อมูลทั้งหมดข้อมูลของคนไทยทั้งหมดเนี่ยมาจากหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งของประเทศไทย

ก็คือเอาง่ายคนเขาเขาเดากันได้นะว่าหมอ ว่าหมอพร้อมล่ะก็ที่ไหนแล้วจะ
มีข้อมูลเยอะแยะขนาดนั้น หรือเพราะว่าสวัสดิการคนจนมันไม่ถึงห้าสิบห้าล้าน ใช่ประมาณ
เที่ยวด้วยกันก็ไม่ถึงถูกต้องป่ะหมอพร้อมนี่แหละเพราะตอนนั้นคนไทยเราตื่น
ตนกในตื่นตื่นตัวขอโทษนะตื่นตัว ในการฉีดวัคซีน พวกเราต้องไปฉีดวัคซีนให้เยอะที่สุดตอนนั้นตื่นตัวค่ะอืมใช่ค่ะ ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่า เขาก็สืบสวนไปสืบสวนมาว่าคนร้ายเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทั่วไป
ไอ้ที่น่ากลัวคือมันมีเลขบัตรประชาชน
เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ทุกอย่างเลย ค่ะ ใช่
แต่แน่นอนตอนนี้ยังจับไม่ได้ถูกต้องไหมแองจี้เบื้อง ต้น ใช่ ค่ะ

เขาบอกว่าข้อมูลตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วหาทางพลตำรวจโทวรวัตร
ได้เผยว่าได้รับเรื่องข้อมูลรั่วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาที่ผ่านมา
จึงสอบสวนจนรู้ตัวคนร้าย
ต่อมาวันที่สองเมษายนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอสาร
ออกหมายจับตามความผิดสองข้อหา
ซึ่งตำรวจพยายามติดตามจับกลุ่มคนร้ายแต่คนร้ายปิดโทรศัพท์หนีไปก่อน
มาตรวจสอบพบภายหลังว่าบุคคลที่ถูกออกหมายจับนั้นเป็นทหารยศสิบโท
ปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดที่เกี่ยวกับยานพานะ

พบว่าคนร้ายเป็นบุคคลที่มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์สูง
เชื่อได้ว่าการกระทำเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับต้นสังกัด
เนื่องจากดูจากเจตนาของคนร้ายแล้ว
พบว่าจุดประสงค์เปลี่ยนไปตลอดเวลา

พบว่าจุดประสงค์เปลี่ยนไปตลอดเวลา

เพื่อตรวจสอบว่าทหารนายนี้ยังรับราชการอยู่หรือไม่

ทำไมออกมาแถลงว่าจับได้แล้วอะ
รู้ตัวแล้วมากกว่าอาจจะสื่อสารผิดพลาด
อันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะสื่อสารผิดพลาด
แต่ว่าแค่รู้สึกว่าทุกครั้งเวลามีเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้

เขาบอกว่ามีนักข่าวก็ถามว่า

ทำไมไม่มีการแจ้งเตือนประชาชน

ตามกระบวนการต้องมีการสืบสวนสอบสวนก่อน
ถ้ารีบแจ้งเตือนบางทีอาจทำให้คนตื่นตระหนก

หรือเป็นสแกรมไปหลอกลวง
แต่เมื่อมีการพัฒนาการของกระบวนการมาเรื่อย
จึงมีการพยายามสืบสวนดำเนินคดี
มาจนถึงวันนี้ยืนยันว่าทำให้ดีที่สุด
ไม่แต่ตอนแรกเขาออกมาปฏิเสธด้วยนะ

คุณสรยุทธ์เอาไม่หลุดยังไงผมโดนอยู่เนี่ย
เขาส่งมาข่มขู่ คุณภาคภูมิก็ลงกลาย
ตอนแรกทุกคนบอกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่หลุด

คือตอนนี้คนสงสัยอยู่แค่สองอย่างว่า
หลุดจากโดนแฮ็กหรือหลุดจากการขาย
กับ ทำผิดจริงหรือเป็นแพ้

นี่คือคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมส่งมาเลยว่า
อันนี้คือผู้ก่อเหตุจริงหรือว่าเป็นแพ้หรือเปล่า
โยนความผิดไปให้ใครหรือเปล่า
หลังจากที่เรื่องมันแดงขึ้นมาว่าข้อมูลหลุด

หรือว่ามันมีคนเอาไปขายกันแน่ เออเนี่ย
เขาบอกว่ายืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุด

เพื่อคุ้มครองประชาชนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
หลังจากนี้หากประชาชนถูกนำข้อมูลไปใช้
ก็สามารถแจ้งความได้หรือฟ้องร้องต่อสารได้เลย
เลยห้าสิบห้าล้าน ไม่คือถ้าโดนเอาข้อมูลไปใช้เขาก็ต้องแจ้งความอยู่แล้ว
แต่เอาตรงนะ เรากลัวว่างั้นเธอจะเอาไปใช้อะ
ใช้แล้วเงินมันหมดก่อนนะ

แต่ตอนหลุดฉันไม่ได้เป็นคนให้เขาหลุดเองนะ
สมมุติของเราเงินเรายังไม่หายหรือยังไม่มีการแฮ็กข้อมูลส่วนตัวของเรา

เบื้องต้นมันเยอะเกินห้าสิบห้าล้านคน

ถ้ามันหลุดออกไปแล้วคุณผูกอะไรที่กินเกี่ยวกับออนไลน์ไว้บ้าง
เราก็ต้องไปนั่งสละตะชีวิตกันหน่อย
ต้องไปบล็อกทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย

แล้วทุกคนก็จะตื่นตระหนกไปกันหมด

อย่างที่คุณมิ้นถามเมื่อกี้ว่าส่วนกรณีที่มีคนตั้งข้อสงสัยว่า
ข้อมูลหลุดมาจากแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือไม่
ขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ที่คุณแม่บอก นี้ใช่ไหมก็ไม่คิด

จากข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ก็มีในหลายหน่วยงานอีกอย่าง
หมอพร้อมเป็นหน่วยงานที่มีข้อมูลเยอะ
เป็นเป้าหมายที่แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับแอปพลิเคชันหมอพร้อมเขาด้วย

ให้ความเป็นธรรมก็คือจริงๆ ตอนนี้มินว่าหน้าที่หลักของของของสอท ดี อี เอส หรือใครก็ตามจริงๆคือ
ก็ไปหามาค่ะว่าหลุดจากไหน ถ้าสมมติว่าคุณยืนยันได้แล้วคุณน่าจะต้องสืบสวนต้นทางแล้วแหละว่ามันมาจากทางไหนยังไง จริงๆ ถ้าถ้ารู้ยืน
ยันตัวตนคนทำได้น่าจะจับได้ไม่ยาก
ควรจะจับให้ได้ทันทีด้วย
แล้วพอจับได้แล้วคุณก็ต้องไปไล่สืบไว้แหละว่าเขาได้ข้อมูลมาจากใคร

ก็ป้องกันไม่ได้อยู่ดี ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา